มาต่อกันที่ภาวะโลกร้องนะครับเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่กาฬสินธุ์
ต้องทนดมกลิ่นขี้หมูมานานเหลือเกินครับเพราะว่าฟาร์มหมูในพื้นที่ไม่รู้อย่างไรนะครับไม่ได้ทำเรื่องของกลิ่นให้มันดี
ทำให้ส่งกลิ่นเน่าเหม็นแบบนี้ครับโดยเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสหัสขันธ์นะครับแล้วก็ตำบลนามะเขือของอำเภอสหัสขันธ์ที่กาฬสินธุ์ครับ
เขาบอกเดือดร้อนแสนสาหัสเลยแสบจมูกไปหมดจากกลิ่นขี้หมูที่ออกมาจากฟาร์มหมูนะครับ
เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูของเอกชนโอ้โหมีต้องสิบหกฟาร์มครับ
ชาวบ้านบอกว่านี่มันคือมลพิษทางอากาศส่งผลเสียทั้งเรื่องของสุขภาพจิต
ดมจนปวดหัวปวดประสาทเจ็บไข้ได้ปวดเป็นโรคทางเดินหายใจกันเป็นแถว
ดูสีน้ำมันดำขนาดนี้นะครับจนกระทั่งล่าสุดนะฮะฝ่ายปกครองพร้อมด้วยทางด้านของนายประดิษฐ์สุดชาดาครับ
เป็นภูมิในการส่วนสิ่งแวดล้อมสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของกรสิน
นำคณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยทั้งเรื่องของสภาพอากาศทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ภายนอกภายในฟาร์มหมูต่างเนี่ยนะครับ
โดยทางด้านของนายกูลทองจรัสเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูก็บอกแบบนี้ครับว่า
หมูแห่งนี้เลี้ยงหมูแม่พันธุ์นะฮะมีหมูเนื้อด้วย
รวมแล้วประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวใช้งบประมาณในการเลี้ยงเนี่ยประมาณสักแปดล้านบาทได้นะ
หลังจากที่ชาวบ้านออกมาร้องเรียนเดี๋ยวฟาร์มก็จะเริ่มดำเนินการจัดระบบจัดการกลิ่นขี้หมูซะ
โดยใช้ถุงแก๊สในการกักเก็บสิ่งปฏิกูลแทนการปล่อยลงบ่อปฏิกูลเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานเชื้อเพลิง
อันนี้ก็รับปากว่าจะทำแล้วก็จะทำม่านน้ำด้วยเป็นการดูดซับกลิ่น
ไม่ให้มันออกไปนอกฟาร์มชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ย้ำแบบนี้จี้ให้ฟาร์มหมูคุณต้องทำให้เสร็จ
เรื่องกลิ่นเนี่ยภายในสองเดือนเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะมันคือมลพิษ
และมันเป็นอันตรายต่อชีวิตของคนในชุมชนฟาร์มหมูก็รับปากแล้วก็จะดำเนินการแก้ไขให้นะครับ